คุณผู้ชมคะโจรขโมยอีกเหมือนกันค่ะ ร้านทองโอ้โห ครับ
กล้าเนอะเข้าไปจะไปเอาทองไปขโมยทองในร้านทอง
ทำทีเป็นลูกค้ามาอีกแล้วแต่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้
ไม่ใช่คนหนุ่มคนแน่นอะไรเลยนะคะมีปืนอีกต่างหากด้วยค่ะ
อ้าวดูดูทองอยู่อยู่ดีเอาปืนขึ้นมาเฉย
แล้วพนักงานก็งงเขาก็แตกตื่นอ้าวเห็นเป็นปืนก็หนีกระเจิงเลยอะ
ตอนแรกทำทีเป็นลูกค้าตอนหลังแปลงร่างเป็นโจรแล้วนะครับ
เนี่ยค่ะนี่คือร้านทองไทยสุวรรณที่ตลาดสดจอมทอง
คุณผู้ชมที่กรุงเทพนี่แหละอันนี้กำลังดูดูดูอยู่
เดินเข้ามาทำทีเป็นลูกค้านี่แหละขอดูแหวนทองหน่อย
สร้อยคอทองคำเอาปืนขึ้นมาพนักงานวิ่งหนีกันเลยค่ะ
นี่นี่มีน้องแมวอยู่บนนั้นยังกระโดดหนีเลย
พยายามออกจากร้านแต่คือแบบเปิดผิดวิธีอะคุณคือคงพยายามจะผลักอะมันไม่ออกอะทำยังไงก็ไม่ออกไง
น่ะดูนะเดี๋ยวนะเนี่ยคือเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
ดูดิเขาทำยังไงต่อ อ่า เขาจะไปปลดล็อกกันนั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงวิธีไหน คือร้านทองบางทีเขามีวิธีการล็อกนะ
นี่สุดท้ายประตูมันต้องดึงคุณบุ๊คคือใช้วิธีดึงไม่ใช่พักเออ
พอดึงออกมาเสร็จวิ่งออกไปได้แต่คุณวิ่งไปได้ไม่ได้ไกลมากหรอก
วิ่งหนีเข้าไปตรงซอยจอมทองสิบหกแต่มีพลเมืองดีเหมือนเขารู้
เพราะคนก็กำลังตะโกนโวยวายกันตรงนั้นก็ไปตามรวบมาได้
แต่อีกที่สำคัญด้วยเขาก็คงหนีไม่ทำข้อสูงอายุแล้ว
พลเมืองดีอายุสิบเก้าเองคุณโอ้โหน้องคนนี้ใจกล้ามากนะ
วิ่งไปล็อกคอเลยสุดท้ายจับส่งตำรวจนะฮะ
เนี่ยที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือตอนแรกเราเห็นน่ะ
ที่เขาเป็นศีรษะศีรษะขาวนิดนึงนะเขาเป็นสูงอายุจริงนะคะ
นายคนนี้ไม่ใช่คนไทยด้วยนะคะอายุหกสิบสามปีเขาเป็นชาวจีน
ชื่อนายหวังหวาเจ้าตัวบอกใช่ผมมาตั้งใจจะมาขโมยทอง
เพราะผมอยากจะได้เงินกลับบ้านกลับประเทศผม เขาบอกว่าเขามาทำงานรับจ้างอยู่แถวแถวเยาวราชเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าสองปีแล้วเขาขึ้นรถเมย์ไปลงที่ตรงดาวคนองและเข้าไปก่อเหตุ
ยืนยันผมไม่ได้เอาจะขโมยทองไปขายเพื่อเอาเงินไปซื้อยาเล่นยาเสพติดหรือการพนันเปล่าเลย
ผมจะกลับบ้านจริงส่วนอาวุธปืนที่เห็นนั่นน่ะ
ผมซื้อมาจากแถวเยาวราชไม่กี่ร้อย ปืนปลอมค่ะ อ๋อปืนปลอมฮะ
สุดท้ายเป็นปืนปลอมนะคะแต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อนะ
เพราะมีคนเห็นในหวังคนนี้ขี่จักรยานแถวจอมทองเชื่อว่าคงไม่ใช่คนเร่ร่อนอะไรหรอก
ส่วนพลเมืองดีที่คุณบุ๊กบอกอายุสิบเก้าปีขอเอ่ยชื่อหน่อยแล้วกันนะคะ
น้องนรินทรรัฐวงภัยศาลอายุสิบเก้าเองเจ้าตัวเล่าแบบนี้
ผมออกไปทำธุระและเห็นรู้ว่าอ้าวเห็นคนก็ตะโกนบอกมีคนร้ายชิงทอง
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปเลยและเห็นเขาเข้าไปในซอยจอมทองสิบหก
ตอนนั้นเนี่ยเห็นแล้วแหละผมเลยตัดสินใจเข้าชาร์จ

แต่พนักงานเขาเอาปืนออกไปก่อนแล้วผมเลยไปช่วยชาร์จ
ก็ไม่ได้กลัวว่าจะเป็นอันตรายอะไรสุดท้ายก็จับได้เนี่ยค่ะ พี่ขึ้นรถผมมาเลย อย่างแรก
พี่เขาบอกว่าระวังระวังพี่เขามีปืน ใช่ครับแล้วคือตอนนั้นแกเดินอยู่แกหันหลังให้ผม ผมก็เลยบิดช้าแล้วก็ถีบแกล้ม ล้มเสร็จปุ๊บผมก็จับมือแกล็อกไว้เลยครับ ล็อกไขว้หลังแกแล้วก็กดแกลง นอนกับพื้น แล้วก็ให้พี่พลเมืองดีคนแกเอาเชือกมาช่วยมัดเอืมก็คือคนก่อเหตุ เออ เออเออเอออืมห็นพี่แกวิ่งไปแล้วก็หยิบออกมาเลยผมก็นั้นก็อุ่นใจแล้ว
ว่าไม่มีไม่มีอาวุธแล้วผมเลยกดเอาไว้ แล้วพี่เขาก็โทรเรียกตำรวจมา โอ้โห อืมนะยอมใจ ครับ
ริงๆแล้วสุดท้ายภาพนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ร้านทองมอบเงินให้เลยทันทีค่ะ มอบให้น้องนารินทร์ค่ะอายุสิบเก้าคนนี้ หนึ่งหมื่น บาทเป็นสินน้ำใจที่ช่วยจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วก็ยัง ได้ทองคืนด้วยนะคะ อะไรฮะ อืมครับอืมส่วนโจรร้ายเนี่ยไม่ได้ทองแต่ ได้ติดคุกแทน นะครับ ใช่ อืม